เรื่องวุ่นรับปีใหม่ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปตามจับกลุ่มตัวคุณเสกโลโซ
ที่ไปยิงปืนขึ้นฟ้าที่นครศรีสิบนัด

ตำรวจก็นำกำลังไปปิดล้อมบ้านย่านรามอินทากม๘
ร่วมสามชั่วโมงก็คุมตัวได้ตอนหกโมงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองครับ
วันนี้ตำรวจนครบานคณะยาวก็เตรียมคุมตัวเสกโลโซ

ขอโทษสังคมไม่ได้ตั้งใจทำระบุสาเหตุทำไป

ผลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจโทชานเทพเสสะเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
แถลงคดีตำรวจกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายหรืออรินทราช
กลุ่มตัวในเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดนครศรีธรรมราช
กรณีที่ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าสิบนัดในวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม
ที่ผ่านมาไปสอบปากคำหลังที่นำกำลังไปที่บ้านพัก
แล้วก็ควบคุมตัวได้เมื่อวานนี้ตอนประมาณสักหกโมงเย็น
นะครับทางด้านของพลตำรวจโทชานเทพระบุว่า
จากการเข้าไปตรวจค้นที่บ้านพักของเสกเนี่ยเบื้องต้นพบปืนหนึ่งกระบอก
ซึ่งก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
แต่เสกอ้างว่าเป็นของเพื่อนที่ลืมเอาไว้นะครับ
โดยตำรวจนครบานคณะยาวก็ดำเนินคดีกับเสกโลโซ

มีอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานหรือผู้ช่วยต้อง
ผู้ต้องช่วยเจ้าพนักงานตามกฎหมายในการปฏิบัติตามหน้าที่
หลังขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในการควบคุมตัว
จนต้องใช้กำลังกำลังของตำรวจกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย
หรืออรินทราชประมาณสิบนายเข้าไปควบคุมตัว
ไปฟังเสียงของท่านชาญเทพกันหน่อยนะครับ ก็เข้าไปตั้งแต่เวลานาน
พอสมควรนะครับเป็นชั่วโมงนะครับทำความในเมื่อเราได้พูดคุย หลายส่วนแล้วนะครับเมื่อไม่ยอมก็ต้องมีการที่จะต้องทำการบุกเข้าไปทำการจับกุมกุมตัวนะครับให้การอาวุธปืนว่าไม่ใช่ของเขาแต่เราต้องตรวจสอบก่อนนะครับคงจะดำเนินคดีของเราก่อนนะครับแล้วค่อยให้ทางนครศรีธรรมราชมายัดตัวไป
ภายหลังจากการสอบปากคำนานกว่าห้าชั่วโมงครับ
พนักงานสอบสวนก็คุมตัวเสกโลโซไปที่สถานีตำรวจนครบันคันนายาว
เพื่อไปรอฝากขังต่อสารจังหวัดมีนบุรีในช่วงเช้าของวันนี้ครับ

เมื่อวานที่เห็นไลฟ์สดเขาก็ยังไม่อยากมอบตัว
สุดกล่าวขอโทษประชาชนชาวไทยกับพฤติกรรมของตนเอง
ทั้งการยิงปืนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

แต่ที่ทำไปนั้นไม่ได้ตั้งใจ
จากเขาบอกว่าเขาเคยบนบานสารเก่าอยากได้ลูกชาย
จึงยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นการสะดุดีตามความเชื่อเท่านั้น

พร้อมขอฝากบทเพลงใจสั่งมา

สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา
โดยขณะนี้ได้เตรียมเงินประกันเอาไว้

ไปฟังเสียงของคุณเสกนะครับ
ขอโทษพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ
ที่ทำเหตุการณ์ที่เอ่อเรียกว่าอาจจะไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม
ค่อยแถลงอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ต้องไปสนคณะยาวตอนนี้ขอโทษ
จริงๆนะครับ อยากอยากฝากบทเพลงอะไรบ้างไหม
ในช่วงนี้ก่อนจะไป เอ่อฝากบทเพลงใจสั่งมาแล้วกันนะ
ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกันแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง
ขอโทษในสิ่งที่ ไปยิงปืนที่นครเนี่ยนะครับ
แล้วก็เป็นการ เรียกว่า ได้เคยบนบานสาร

ถ้าได้ลูกผู้ชายเนี่ยก็จะทำอย่างนี้
แต่บังเอิญ เรียกว่าไม่ถูกต้องนักนะครับ

นี่แหละค่ะเขาฝากเพลงใจสั่งมานะคะ
ซึ่งหลายคนเป็นห่วงโดยเฉพาะอดีตภรรยาก็คือคุณการนางวิพากรแสงสายทิม
เป็นอดีตภรรยาของคุณเสกโลโซก็เดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลด้วย
บอกว่าตัวเองไม่ได้เข้าพบคุณเสกเพราะว่าตำรวจไม่อนุญาต
แต่ก่อนหน้านี้ได้พูดคุยผ่านแชทไลน์ในเรื่องดังกล่าวแล้ว
ก็คือเรื่องการยิงปืนขึ้นฟ้าที่นครศรีธรรมราชเพราะว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันซึ่งคุณการได้มีโอกาสแชทไลน์ถามพูดคุยกัน
ซึ่งผ่านแชทไลน์เนี่ยคุณการยังบอกด้วยว่าไปพบว่าอดีตสามี
น่าจะยังคงมีอารมณ์ที่แปรปรวนสับสนยังอารมณ์ร้อนอยู่เลยก็ยังไม่สามารถที่จะพูดคุยได้หลังจากเกิดเหตุ
คือเบื้องต้นหลังจากที่แชทไลน์พูดคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณการแนะนำ
แนะนำให้คุณเสกเนี่ยหลบไปสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วค่อยกลับมามอบตัวหลังปีใหม่
ไม่ถึงปีใหม่สิคะโดนตำรวจชาร์จเข้าจับกลุ่มที่บ้านเลยนะคะ
ซึ่งคุณการเองก็บอกว่าตกใจมากเลยที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มตัวรวดเร็ว
ส่วนเรื่องในการช่วยเหลือดูแลบอกว่าไม่สามารถทำอะไรได้มาก
แต่ว่ามาดูแลที่มามาดูแลในฐานะที่เป็นพ่อของลูก
แต่ถ้าหากมีเรื่องร้องขอก็พร้อมจะช่วยเหลือเสมอค่ะ
ฟังเสียงคุณการค่ะ ก็เขาทำความผิดนะคะ ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เขาทำความผิดแต่ว่า แล้วมันก็เป็นตัวอย่างไม่ดีด้วยแล้วก็ทำผิดร้ายแรงพอสมควร แต่คือยังไงเขาก็เป็นพ่อของลูกก็คือเหมือนญาติ
คนนึงเราก็เลยแบบจะไม่มาดูเลยมันก็ไม่ได้ถ้ามีอะไรช่วยได้ก็จะช่วยการคงดูแลเขาไม่ได้หรอกการ control เขาไม่อยู่แล้วเพราะว่า คือเขาไปไกลแล้วไงแล้วการก็ไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องอะไรเขาเป็นแค่แม่ของลูก ก็พูดฐานะที่เป็นแม่ของลูกพ่อของลูก แค่นั้น ใช่
ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มีความสัมพันธ์เหมือนเดิมแต่เหมือนแต่ก่อน ค่ะ
โดยหลังจากที่ดำเนินคดีกับเสกโลโซในสองข้อหาเพิ่มเติมที่ศาลจังหวัดมีนบุรีแล้วเนี่ย
จากนั้นก็เตรียมประสานให้ตำรวจภูทรพรมคิรีจังหวัดนครศรีธรรมราชมาอายัดตัวเสกโลโซ
เพื่อดำเนินการฐานมีวุฒิปืนหรือว่าเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

ที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

มมยิงขึ้นฟ้าเก้านัด
ลงดินหนึ่งนัดเป็นสิบนัดนะครับ
ในงานคอนเสิร์ตที่วัดในจังหวัดนครศรีธรรมราชวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเราเพิ่งทราบเหมือนกันนะว่าคุณเสกเข้าไปบนบานสารเก่า

แล้วการกระทำแบบนี้คือเหมือนเป็นการมายิงแก้บน

ประมาณนั้นซึ่งแต่ว่าการยิงปืนแบบนี้มันผิดอยู่แล้วผิดกฎหมาย
เพราะว่าแน่นอนคุณผู้ชมคุณยิงปืนขึ้นฟ้า
ลูกกระสุนมันต้องตกลงมาบนดินอย่างแน่นอน
แล้วถ้าไปตกโดนบ้านโดนคนเสียชีวิต

ว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็ตกลงมา
โดนเด็กบ้างโดนผู้คนโดนบ้าง
โดนบ้านได้รับความเสียหายนะคะ
ส่วนเรื่องของการตรวจปัสสาวะคุณเสกโลโซ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตรวจปัสสาวะนะคะผลออกมาเป็นสีม่วง
ซึ่งคุณเสกโลโซได้ให้การกับตำรวจ
บอกว่าที่เป็นสีม่วงเพราะว่าเขาทานยานอนหลับ

ที่สถานีตำรวจนครบานคันนายาว
ซึ่งเตรียมที่จะควบคุมตัวคุณเสกโลโซ
ฝากขังที่ศาลมีนบุรีในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
ติดตามบรรยากาศในพื้นที่นะคะ
จากคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ซึ่งเราส่งทีมข่าวก็คือคุณนัทพร
ไปติดตามบรรยากาศอยู่แล้วนะคะ
ที่สถานีตำรวจนครบานคันนายาว
ว่าน่าจะมีความคืบหน้าในช่วงเร็วนี้

สักครู่จะรายงานเข้ามาตรงนี้ก็ไปสังเกตบรรยากาศกันอยู่